ที่ผ่านมาไปอย่างน่าเสียดายนะครับ
ศึกวันเชียมเป็นชิปที่สิงคโปร์เมื่อคืนที่ผ่านมา
คู่เอกนำรายการเป็นการชกป้องกันแชมป์โลก

ประโคนชัยจังหวัดบุรีรำซึ่งปัจจุบันของแรงกิ้งรองแชมป์โลกอันดับสอง
ยกแรก ทั้งคู่ยังสูสีนะครับขึ้นมายกสองเอเลียสเนี่ยรัวหมัดชุดใส่เล่นเล่นงานใส่ซูเปอร์เล็กนะครับมีการทรุดลงเล็กน้อยนะครับยกสามซูเปอร์เล็กเดินเบียดเร็วขึ้น
เตะขวานำแล้วก็ต่อยหมัดตามฝั่งเจ้าของแชมป์โลกเน้นวนออกข้างแล้วก็บวกหมัดโต้แต่ยังไม่เข้าเป้ามากนะครับยกสี่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยเดินเบียดเน้น
เช่นเดิมครับขณะที่เอเลียสเน้นป้องกันตัวโดยมีหมัดรอสวนใส่นักชกจากบุรีรัมย์ตลอดเลยครับ ยกสุดท้ายซุปเปอร์เล็กเนี่ยยังเดินบูครับเน้นเตะขวามีเตะเข้าชายโครงของเอเลียสหลายครั้ง
ขณะที่แชมป์เก่าก็เน้นตั้งรับแล้วก็ป้องกันตัวนะครับ
หมดยกที่ห้ากรรมการลงคะแนนครับ
แล้วก็ชูมือให้เอเลียสเอนาฮาชิครับ
เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างเอกชันป้องกันแชมป์โลก
ไว้ได้อีกสมัยนะครับ

ได้โอกาสชกคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรกครับ
พบกับทาเกียคาริลอฟนักชกจากรัสเซียวัย ยี่สิบแปด ปี
เปิดเกมมารถถังนี่ก็ชวนทะเลาะเลยครับ
ออกอาวุธเตะขาแล้วก็ต่อยหมัดหนักใส่คู่ชกทันที
แต่คารีลอฟก็มีออกอาการเอาออกโต้อาวุธคืนตลอดเวลาอยู่เหมือนกันนะครับ
เมื่อชกกันครบสามยกนะครับกรรมการ
รวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้รถถังเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
แบบไม่เป็นเอกฉันประเดิมชัย
ชนะครั้งแรกในคิกบ็อกซิ่งไปได้สำเร็จนะครับ